หลังจากที่เมื่อวานนะครับเกิดเหตุสลดต้นประดู่โค่นลงมาทับลิงแสมตายไปกว่า ห้าสิบ ตัว
วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาวงกฏจังหวัดจันทบุรีก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่เข้าไปตัดต้นประดู่เก่าแก่อายุเกือบ สามสิบ ปีออกแล้วนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านก็พบลิงที่เหลืออีก สี่ ตัวที่รอดชีวิต และทั้งหมดก็มีอาการซึมเศร้าครับ
ทั้งหมดก็อยู่ในสภาพที่อิดโรยแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ส่วนอาการซึมเศร้าเป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่าลิงมีลักษณะอยู่ร่วมกันเป็นฝูง
ขณะนี้ก็ได้ประสานกับชาวบ้านให้ช่วยกันสอดส่องดูแลลิงสแมที่เหลือ
หากพบว่ามีอาการผิดสังเกตก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
เมื่อวานนี้ก็มีการแชร์ภาพลิงที่ตายเกลือดในโลกโซเชียลนะครับ
จนเกิดคำถามว่าเป็นอุบัติเหตุจริงหรือไม่
ซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พบว่า
ต้นประดูกเก่าแก่อายุกว่า สามสิบ ปี
หักโค้นลงมาบริเวณสนามย่าใกล้กับเสาทงของโรงเรียน
และมีฝูงลิงสมที่อาศัยหลับนอนอยู่บนต้นประดู่
ตกต้นไม้แล้วก็ถูกล้มทับตายไปกว่า ห้าสิบ ตัวครับ